จนถึงวันนี้นะคะถือว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะ

ผลประโยชน์ตกอยู่กับผู้ใช้บริการอย่างแน่นอน
แต่ทีนี้มีคำถามเกิดขึ้นหลากหลายค่ะว่าแล้วแบบนี้จะเกิดการผูกขาดหรือเปล่า
และในพูดถึงอุตสาหกรรมโทรคมนาคมในไทยถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือยัง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาพูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันค่ะ

สวัสดีคุณชัยพรนะคะ ขอเรียนถามหน่อยว่า
ถ้าพูดถึงตลาดเรื่องของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมตอนนี้
แน่นอนเรารู้แล้วว่าผู้เล่นมีไม่กี่รายเท่านั้นเอง
แบบนี้ในอนาคตจะมีการผูกขาดเกิดขึ้นไหมคะ?
ครับก็จริงๆแล้วในเรื่องของตัวจำนวนของผู้เล่น
ในกลุ่มธุรกิจนี้นะครับ
ก็ตอนนี้เราเห็น อยู่สามรายหลักๆนะครับ
แต่ผมคิดว่าในส่วนของการดูว่าการผูกขาดเกิดขึ้นหรือเปล่านั้นเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมา
เนี่ยเราก็ยังเห็นภาพของการประมูล
แล้วก็ดำเนินการในจำนวนผู้เล่นเดิมนะครับ
สาเหตุก็เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ย
เป็นธุรกิจที่ดำเนินมาในระดับหนึ่งนะครับ

ณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าเทียบกับจำนวนของประชากร
ในแง่ของตัวคนที่ใช้เครื่องโทรศัพท์ณปัจจุบันนี้

นั่นหมายความว่า ในหนึ่งท่าน
เกินกว่าหนึ่งเครื่องขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ในส่วนของตัวการแข่งขัน
นั่นหมายถึงว่าเขาก็ต้องมีโอกาส
ในการทำธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ซึ่งผมดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก
เพราะว่าในธุรกิจเหล่านี้เนี่ย
มันต้องพึ่งในลักษณะของเงินลงทุนค่อนข้างมาก
เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากนะครับ
มันจะไม่เหมือนกับตอนที่ธุรกิจนี้เนี่ย
เริ่มต้นในช่วงของ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีที่แล้วสำหรับประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจำนวนของคนที่ใช้เครื่องเนี่ย
เทียบกับในส่วนของประชากรเนี่ยมันน้อยมากนะครับ
แล้วก็มันมีช่องว่างในเชิงของทางด้านการตลาดเกิดขึ้นนะครับ
แต่ณเวลานี้เนี่ยตลาดมันเหมือนอยู่ในภาวะที่ใกล้อิ่มตัว
หรือจำนวนของผู้ใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นมากนักนะครับ
เน้นในเรื่องของการแข่งขันของธุรกิจนี้เนี่ย
ใครที่ใช้ จำนวนของผู้ใช้ที่ครอบคลุมพื้นที่
เพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของ รายได้นะครับจากในส่วนของตัวการโทรศัพท์ธรรมดา
การคุยการพูดคุยเนี่ยเราจะพบว่ามันอยู่ในภาวะที่อิ่มตัวมานานแล้วนะครับ
นั่นหมายถึงว่าเราจะมีแอปพลิเคชันหรือมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเนี่ยมาเพิ่มขึ้น
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ในแง่ของรายได้กำไรของบริษัทเหล่านี้เนี่ย
ผมคิดว่ายังมีช่องว่างในการที่จะขยายตัวไปได้อีกเยอะ
เพราะว่าถ้าเราดูณเวลานี้เนี่ยครับประชากรในเอเชียในอาเซียนเนี่ย
แล้วก็การสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการในส่วนของที่ทำโทรศัพท์มือถืออยู่
คงไม่ได้มองข้ามนะครับแต่มองว่าตรงไหนล่ะที่จะเป็นแอปพลิเคชันค่ะ
ตรงนั้นเป็นมิติใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ที่ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการของโทรศัพท์เคลื่อนที่ในบ้านเรา
คงไม่ได้เน้นในเรื่องของการพูดคุยโทรศัพท์ปกติแล้วครับ
ค่ะ เท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยในเรื่องของตลาดการแข่งขัน
เรื่องปริมาณก็ดีคงไม่มีการแข่งขันกันมากนัก

แต่ว่าน่าจะหันมาลงทุนทางด้านของเทคโนโลยี
ทางด้านนี้ มากกว่าถูกไหมคะ แล้วถ้าอย่าง นี้แล้วถูกต้อง ถูกต้องครับ
พูดในแง่ของนักลงทุนบ้างแน่นอนเท่าที่ฟังมา
ผู้ใช้บริการเนี่ยได้ผลประโยชน์เต็มอยู่แล้วล่ะ
แต่ในแง่ของนักลงทุนที่อยากจะมาลงทุนในธุรกิจนี้
ก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเวลานักลงทุน
มองเรื่องการลงทุนในหุ้นในบริษัทของผู้ประกอบการ
นะครับ ในเชิงของทฤษฎีนะครับของด้านการลงทุน
ตอนนี้ต้องบอกว่า บริษัทที่ ดำเนินกิจการอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนอย่างหนึ่ง
ฉะนั้นการที่จะเห็นบริษัทเหล่านี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วมีกำไร
ซึ่งถ้ามองกันเนี่ยในเรื่องของนักลงทุนเองผมคิดว่าในสามปีห้าปีเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นการใช้เงินลงทุนของบริษัทเหล่านี้เนี่ยยังค่อนข้างมากนะครับ
สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวังก็คือว่าเราอาจจะไม่มีนะครับ รายรับจากอัตราเงินปันผลที่จ่ายออกมาของบางบริษัท
เพียงแต่ว่าต้องมองระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้นว่าเขาสามารถที่จะเร่งตัวเองเนี่ยมากินส่วนต่างส่วนแบ่งตลาดเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสองอันดับหนึ่งได้หรือไม่
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับบริษัทไหนก็ตามที่อยู่ใน cycle ของการลงทุนหนักมากๆ
ผมมักจะมองว่าราคาหุ้นกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยในช่วงแรกๆของสามปีแรกจะเคลื่อนตัวไม่ดี
เพราะว่าเราไปมองในเรื่องของส่วนต่างของราคาหุ้นอย่างเดียว
ใน สาม ปีแรกเนี่ยผมยังมองบริษัทที่มีกระแสเงินสดดี แล้วก็สามารถจ่ายเงินปันผลเนี่ยเป็นตัวเลือกของผมอยู่นะครับ
เท่ากับว่าณตอนนี้แน่นอนผู้ใช้บริการได้ประโยชน์อยู่แล้ว
แต่ว่าผู้เล่นคงจะต้องมองการไกล แล้วก็มองระยะยาวหน่อยในตลาดที่พัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ
ที่มาตอบคำถามเรียกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เข้าใจตรงประเด็นเลย